สระบุรีก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ไม่ถึงขั้นตายค่ะแต่ก็เจ็บนะฮะ
มีคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดนะฮะ
ใช้ปืนยิงใส่เพื่อนบ้าน๓นัดเพื่อนบ้านอายุสี่สิบเจ็ด

คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยข้างบริษัทออซิลิ
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ
คนที่เจ็บเนี่ยชื่อว่านายวิมลปฐุมมาอายุ๔๗
ถูกยิงแล้วก็ไปอยู่ที่โต๊ะไม้ในบ้านของตัวเองนะ
สภาพนี่แบบเลือดไหลท่วมตัวนะครับ

นายวิมลบอกว่าคนยิงก็คือเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันไม่รู้จักชื่อ
ตำรวจไปดูก็ปรากฏว่าชื่อว่านายสุเทพอับดินอายุเจ็ดสิบแปดปีนะฮะ
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนี่ฮะ
ตาสุเทพวัยเจ็ดสิบแปด รอมอบตัวอยู่กับตำรวจ
บอกว่าทำไปก็เพราะว่ามันเหลืออดจริงนะฮะ
นี่ฮะโดยเหตุการณ์เนี่ยบอกว่านายวิมล คนเจ็บไปด่าทอเขาที่หน้าบ้าน
อันนี้ตาสุเทพอ้างนะบอกว่านายวิมลคนเจ็บมายืนด่าที่หน้าบ้านก่อนนะครับ
แล้วก็ยังหยิบก้อนหินเครื่องเข้ามาที่ใบหน้าของตาสุเทพด้วย
แต่ตอนนั้นโชคดีที่ยกมือกันเอาไว้ได้ก็เลยเจ็บเล็กน้อย
แล้วก็มีปากเสียงกันจังหวะนี้ครับ นายสุเทพอ้างว่าเขาก็เข้าไปหลบในบ้านเขาแล้ว
แต่นายวิมลยังพยายามจะพังประตูพังประตูบ้านเข้ามาอีกนะทำให้ตะโกนสวนกลับไปว่าอย่าเข้ามานะ
ถ้าเข้ามาเขาไปเอาปืนมายิงนะ สุดท้ายนายวิมลไม่สนคำขู่
เปิดประตูบ้านนายสุเทพเข้ามาได้นายสุเทพอ้างว่าตัวเองก็เลยวิ่งไปหยิบปืนในตู้เสื้อผ้า
แล้วยิงใส่นายวิมลไปสามนัดจนได้รับบาดเจ็บ
ส่วนนายวิมลเองพอถูกยิงแล้วก็เดินสะบักสบอมในสภาพเลือดท่วมตัวกลับไปที่บ้านตัวเอง
นี่ฮะนายวิมลกลับไปที่บ้านตัวเองนะครับถูกยิงไปสามนัด
กระสุนนี้เข้าแก้มซ้ายอกขวาแล้วก็ใต้ราวนมนะ
อกขวาเนี่ยแถวใต้ราวนมแล้วก็ต้นขาขวาด้วย
นายวิมลพอถูกยิงกลับมาถึงบ้านโทรบอกพี่สาวฮะ
ให้แจ้งตำรวจกับรถพยาบาลมารับหน่อย ยังจิตใจดียัง ใจแข็งได้อยู่นะครับ ค่ะ อืม
รถพยาบาลก็มารับไปโรงพยาบาลนะครับคุณนัทพงศ์ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ได้คุยกับพี่สาวคนเจ็บบอกว่านายวิมลเนี่ย
เคยติดยาบ้าเคยดมกาวก็ทำให้สมองเนี่ยมีปัญหา
มีภาพหลอนมีหูแว่วชอบคิดว่าคนจะมาทำร้ายตัวเองตลอดเวลา
เหตุการณ์นี้ยอมรับว่าน้องชายตัวเองก็เป็นฝ่ายผิดที่บุกไปหาเรื่องเขาก่อน
บุกเข้าไปในบ้านเขาก่อนนะแต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ก็ควรจะปรามกันด้วยวิธีการอื่นไหมอย่างเช่นใช้ไม้ขู่
จะใช้ไม้ตีเชื่อว่าน้องชายตัวเองก็คงกลัวแล้ว
น่าจะต้องถึงขั้นใช้ปืนยิงใส่กัน๓นัดจนเจ็บขนาดนี้
มาเลือดอยู่ข้างในบ้านนี่ล้างไปแล้วเลือดถ้าไม่ล้างก็โหเต็มหมดอะตอนเนี้ย
จุดแรกเลยสมัยก่อน อืมดมกาว โดดม้า เพื่อนเพื่อนฝูงพาโดดม้า
พ่อแม่เสียแล้วนะเขาก็ดูดม้า ดูดม้าไปเรื่อยแบบ แล้วก็ประสาทหลอน
หินคว่างใส่เบ้าตาแต่ตอนนี้ว่าแกเอามือรับ ก็โดนแค่ที่มือเลือดออก
เอามือปิดอย่างเงี้ยมันก็โดนตรงนี้ใช่ไหมคะเขาก็เลยอ่าเขาก็ถามว่า
เอ้ามานั่นกูทำไมกูไปทำอะไรให้มึงเขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ที่สาเหตุคือเขาให้หลานไปเก็บผ้าเขาก็เขาจะล้างถ้วยตรงนั้น
เอมเอมไปเก็บผ้าไปลูกเขาก็บอกอย่างงี้มันหาว่าด่ามัน
แกก็เอาหินมาวางให้ดูเนี่ยเลือดติดอยู่เนี่ยเนี่ยมันคว่างงั้นเนี่ย
จะให้ฉันทำไงเขาบอกมันจะเข้ามาประตู
ฉันบอกมึงอย่าเข้ามานะมันก็ไม่ฟังมันจะเข้า
แกก็เลยวิ่งมาเอาเนี่ยเอาปืนตรงลิ้นชักเนี่ยแหละยิงเลย
เมื่อวานนี้ถ้าเข้าได้นะอย่าแต่ว่าแต่นั่นเลยตายหมดทั้งสามคนนี้แหละ
เพราะมันแรงกว่าเพราะลุงเขาแก่แล้ว
นี่ก็เป็นเหตุผลทางฝั่งภรรยาของคนยิง
ค่ะแล้วก็ให้ดูก้อนหินเนี่ยถูกเครื่องใส่ก่อนเนี่ยที่สามีเขาโดนเข้าไปเนี่ย
นะฮะอาการล่าสุดของนายวิมลนะครับที่ถูกยิงตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แพทย์ได้ผ่าตัดนะเอากระสุนออกให้แล้วนะครับ
ถูกยิงเข้าที่แก้มกระสุนก็ติดอยู่ที่ช่วงกรามแถวลำคอตรงนี้
เจาะคอกระสุนออกให้ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ส่วนนายสุเทพถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา
พรุ่งนี้พนักงานสอบสวนสพพระพุทธบาท
จะนำตัวส่งสารจังหวัดสระบุรีเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
อายุเจ็ดสิบแปด อ๋อ นี่ ค่ะ